วันนี้มีดราม่าเรื่องของลิงน้อยตัวหนึ่งเกิดขึ้นในสังคมออนไลน์นะครับ
เมื่อมีผู้ที่โพสต์คลิปภาพลงเฟซบุ๊กนะครับ
เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งยืนเกาะลูกรงร้องไห้
หน้าของลิงน้อยตัวหนึ่งที่อยู่ในกรงนะครับ
เป็นการร้องไห้โดยเธอบอกว่า
สงสารเพราะว่าเลี้ยงลิงตัวนี้มาตั้งแต่ยังเล็ก
มอบให้กับมูลนิธิแห่งหนึ่งไปดูแลเพื่อส่งคืนต่อธรรมชาตินะครับ
แต่ว่าที่สุดแล้วกลับดูแลไม่ดีเมื่อจะขอคืนก็ไม่ได้รับคืน

เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

สะอึกสะอื้นกอดเจ้าลิงตัวน้อยผ่านกรงขัง
ราวกับกำลังสูญเสียคนอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ
ขณะที่ลิงตัวนี้ก็เลียตามใบหน้าเสมือนเป็นการซับน้ำตาและปลอบขวัญ
คลิปนี้ลูกสาวของนางเหลาบาดงูเหลือมอายุ สี่สิบสี่ ปี
ชาวอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
โพสต์คลิปของแม่เธอที่ยืนร้องไห้กับลิงสมเอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
พร้อมข้อความบอกเล่าเรื่องราวความผูกพันของคนกับลิง
เจ้ามะลิลิงสมอายุสามปีถูกครอบครัวบาดงูเหลือมนำมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
หลังแม่ของมันถูกรถชนตาย ด้วยความรักจึงประคบประงมเลี้ยงดู
ต่างจากการเลี้ยงมนุษย์คนหนึ่งแต่เมื่อส่งให้มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าดูแล

เจ้ามะลิกลับผอมโซและมีอาการเครียด
แม้อ้อนวอนขอกลับไปเลี้ยงแต่ถูกปฏิเสธจากเจ้าหน้าที่
แถมยังปล่อยให้ลิงกัดหางตัวเองจนขาด
นั่นจึงกลายเป็นกระแสดราม่าในสังคมออนไลน์ขึ้นมาทันที
ท่ามกลางกระแสสังคมออนไลน์ที่เริ่มโจมตีเจ้าหน้าที่มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า

ที่ดูเหมือนไม่ได้รับความใส่ใจจากเจ้าหน้าที่
นายเอ็ดวิววีคเลขาธิการมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า
ได้ออกมาชี้แจงสยบกระแสดราม่าว่า
ครอบครัวเจ้าของคลิปเป็นผู้ติดต่อให้มูลนิธิ
รับเจ้ามะลิมาดูแลเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เพราะมันเริ่มโตและขัดเจ้าของบ้าน
สัตวแพทย์ตรวจสุขภาพพบว่า
ลิงถูกเลี้ยงแบบผิดวิธีจนหมดสภาพความเป็นสัตว์ป่า
ซ้ำร้ายยังให้กินอาหารที่ไม่ต่างจากคนทั่วไป
เห็นว่าลิงตัวนี้
ข้างๆจะมีน้ำตาลสูง
เพราะว่ามากินพวกไอติมกินโค้กกินนม
ของหวาน มีน้ำตาลในเลือดสูง นะของหวานเยอะ
ใช่ครับใช่ครับสรุปแล้วเราต้องให้เปลี่ยน เปลี่ยนพฤติกรรมกับอาหารนะครับ

ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าของจะมาแวะมาหา

เขาบอกว่าทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับชาวบ้านใกล้ๆบ้าน
แล้วก็โดนซ้อมบอกว่าจะเอาลิงคืน

และวางแผนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของมัน

แต่นางเหลาก็ยังลอบนำขนมมาให้เกือบทุกวัน
ลิงตัวอื่นอิจฉากัดเจ้ามะลิจนเป็นแผลที่บริเวณหาง
สัตวแพทย์ต้องตัดส่วนที่เป็นแผลทิ้งป้องกันการอักเสบและติดเชื้อ
จึงถูกมองว่าลิงอดหยากจนกัดหางตัวเอง
ซึ่งจากการสังเกตพฤติกรรมของเจ้ามะลิ ก็ไม่ได้เสื่องซึมตามที่มีการแชร์ในสังคมออนไลน์
หยอกล้อกับเจ้าหน้าที่อย่างน่าเอ็นดู
ต่อมาครอบครัวบาดงูเหลือมที่เคยเลี้ยงดูเจ้ามะลิเดินทางมาที่มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าเช่นทุกวัน
อ้อนวอนขอลิงมะลิกลับไปเลี้ยงตามเดิมเพราะเป็นห่วงลิงที่ผอมโซ
แต่มูลนิธิยืนยันว่าไม่อาจคืนเจ้ามะลิให้ตามที่ครอบครัวนางเหลาร้องขอ
เพราะลิงแสมมีสถานะตามกฎหมายเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
คุณจะเลี้ยงไว้ไหมอีกสามสิบสองปี ค่ะ
นี่นะครับไม่แล้วลิงมีความสุขแค่ไหนที่อยู่กับมนุษย์
และลิงมีความความสุขมากกว่าที่อยู่กับลิง
ไปรู้ว่าตอนที่เขาอยู่กับเราเขามีความสุขแค่ไหน
เพราะตอนที่เขาอยู่กับเราเขามีความสุขเขาแสดงออกให้เราเห็น

คือเขาแสดงออกมาเขาเป็นคนขี้อ้อน
เขาไม่เคยเขาไม่เคยแบบวุ่นวายไม่เคยสนเหมือนลิงตัว

พยายามชี้ให้เห็นถึงผลเสียของการครอบครองลิงสม
ทั้งในแง่กฎหมายและการพรากชีวิตสัตว์ป่าตัวหนึ่ง
ที่มันควรจะได้อาศัยอยู่ในป่าผืนใหญ่ตามธรรมชาติ
ที่สุดนางเหลายอมตัดใจไม่ขอเจ้ามะลิกลับไปเลี้ยง
พร้อมกับบอกถึงเหตุผลว่าเพราะอะไร
เธอถึงรักและผูกพันกับลิงตัวนี้เหมือนลูกสาวอีกคน
กันปวดหัวหมดแล้ว ไม่กลัวแฟนทำอะไรเหรอ แฟนฉันไม่เคยทำอะไรหรอกแต่เขาแบบเหมือนกับว่า
เขาจะกินเหล้าแบบเขาเครียดอะ ก่อนหน้านี้คือว่าเขาโดนพ่อแม่เขาทิ้งมาแบบนี้ไง เลยทีนี้
เขาก็มโนไปว่าอย่างนี้เออเองอะทิ้งอิมะลิได้มาทิ้งตัวมันอย่างเงี้ยแม่มัน
ก็ทิ้งหมาแล้วเอ็งยังมาทิ้งลิงอีกอะไรอย่างเงี้ยเลยคำ
นั้นน่ะมันแทงใจคำของฉันทุกวันไง แม่เขาเพิ่งทิ้งเข้ามามันนี่นี่แหละ วันนี้ดูแล้ว ลิงไม่ต้องรักษาละปรับตามธรรมชาติรักษาคน
ครอบครัวบาดงูเหลือมขอบคุณมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า

พร้อมกับขอเยี่ยมเป็นระยะให้พอหายคิดถึง
แม้ความรักที่คนมีให้กับสัตว์จะเป็นสิ่งที่ดี
แต่ทุกความรักก็ไม่จำเป็นต้องครอบครองและเคียงคู่
โดยเฉพาะกับสัตว์ป่าคุ้มครองอย่างเจ้ามะลิตัวนี้
บางทีคนเราก็ต้องคิดกันเหมือนกันนะครับ
ว่าตกลงแล้วมนุษย์หรือว่าสัตว์ป่ากันแน่